พาคุณผู้ชมไปดูที่ศาลแม่เนียงศาลแม่น้อม
จุดนี้เขาบอกว่าเป็นทางโค้งโค้งอันตรายเลยต้องมีการตั้งศาล
อยู่ริมถนนเพชรเกษมสายเก่าค่ะพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะ
เขาบอกว่าจุดนี้ยิ่งดึกยิ่งไม่เหงา
เพราะชาวบ้านนิยมไปขอโชคขอลาบกันช่วงกลางคืน
คนเคยได้อะไรดีจากศาลแห่งนี้มาแล้วหลายงวดด้วยนะคะ
และนักข่าวของเราก็ไปช่วงกลางคืนเช่นเดียวกันค่ะ
กลางคืนก็ยังไปเจอคนมาขอพรอยู่ดีแหละ
ชื่อว่านางสาวยุวดีทองมีสิทธิ์
บอกว่าเพื่อนเพื่อนเคยมาขอพรแล้วได้โชคไป
ก็เลยมามากันอีก
แล้วเธอก็เลยชวนเพื่อนมามาอีกคน
ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมาเลยค่ะ

จุดนี้ขอยังไงวิธีการขอคือเสี่ยงเซียมซีค่ะ
ไม่ต่างกันกับที่บริเวณสารเจ้าพ่อหนองเขากรวยช้าง
ตั้งอยู่บนเขาเลยอยู่กลางป่าเลยนี่

เออก็เอาไฟฉายใส่ไว้เนอะ

เพราะส่วนใหญ่นะอะไรที่มันออกมาตอนเที่ยงคืนนะ
มันจะเด็ดมันจะตรงอะไรแบบเนี้ยนะเออเพิ่งทราบเหมือนกันเออ
เป็นเวลาที่แบบอะไรก็ไม่รู้นะชาวบ้านหลายคนเขาบอกว่าเขาเคยทำอย่างนั้นนะ
เวลานี้แล้วเขาก็ถูกลอตเตอรี่มาแล้วหลายงวดนะสารเนี่ยเป็นสารหลังใหม่
ชาวบ้านบอกว่าโอ๊ยเจ้าพ่อเขากรวยช้างนะไปเข้าฝันอยากได้สารใหม่
ถ้าได้สารใหม่แล้วจะได้โชคได้ลาบจากนั้นก็มีการนำเจ้าพ่องูจงอาง
แล้วก็เจ้าพ่อสิงครามเนี่ยมาไว้ที่บริเวณนี้เห็นไหม
เสี่ยงเซียมซีแล้วก็อะโชว์ให้ดูเห็นบอนออย่างนี้นะเออ
ก็ให้ดูเนี่ยฮะเสี่ยงกันไปครั้งแรกผ่านไปครั้งที่สอง
ไม่เป็นไรครั้งที่สามอีกทีนึงให้มันตรงกันอะไรแบบนี้
ก็มองกันไปแล้วกันนะครับ ต่อที่อำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมกลุ่มชาวบ้านเนี่ย
ไปร่วมพิธีอันเชิญแม่ตะเคียนทองมาไว้ที่วัดประดู่ยืนนะคะ
แล้วก็มีพิธีการประทับร่างทรงด้วยเพื่อสื่อสารกับเจ้าแม่
จนกระทั่งนี่ค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศนะคะ
จนกระทั่งทราบชื่อแม่ตะเคียนทองชื่อว่าแม่ข้าวหอมนะคะ
จากนั้นชาวบ้านพอทราบชื่อแล้วก็ต้องทราบเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะ
พาไปขูดไปถูไปไถเลขบนเจ้าแม่ตะเคียนค่ะ
หวังเอาสิ่งเหล่านี้ไปซื้อรางวัลใหญ่
โดย ตะเคียนทองต้นนี้นะคะมีความยาว ยี่สิบ เมตร แปดสิบสี่ เซนติเมตร
ขุดพบเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา
ขณะที่ ทหารมีการขุดลอกคลองหน้าวัดก็เลยเนี่ยแหละค่ะ
เอามาไว้ที่วัดแห่งนี้เอาซูมเข้าไปค่ะ
มาดูตะเคียนทองอีกหนึ่งจุดบึงแม่ลาน
แม่ลานเขาบอกมันกว้าง๓๐๐เมตรนะลึก๕เมตรค่ะ
อยู่ที่อำเภอไสงามจังหวัดกำแพงเพชร
ชาวบ้านเขาไปเจอเจอต้นตะเคียนทองมากกว่าสี่ต้นอะ

กิ่งตะเคียนอีกหนึ่งกิ่งและต่อต้นตะเคียนอีกหนึ่งต่อ
ก่อนที่จะไปเจอชาวบ้านเขาเล่าแบบนี้ก่อนนะคะ
บอกว่าสามวันก่อนเจ้าแม่ตะเคียนมาประทับร่างทรงประจำหมู่บ้าน
แล้วก็สื่อสารว่าถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่จะขึ้นจากน้ำแล้ว
ผ่านไปไปเป็นวันที่สี่เจ้าแม่กลับมาประทับร่างทรงร่างเดิมอีก
ทวงถามว่าเมื่อไหร่จะให้ขึ้นจากน้ำ
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยต้องประสานต้องแล้วล่ะใช้คำว่าต้อง
ต้องประสานทีมประดาน้ำและอาสาสมัครกู้ภัยสว่างกำแพงเพชร
กว่าห้าสิบนายตอนนี้กู้ภัยมีงานใหม่แล้วนะคะ ครับ
งานเพิ่มแล้วนะคะนอกจากจับงูแล้วนะคะ
งมตะเคียนด้วยไปกว่าห้าสิบนายค่ะ
งมหาต้นตะเคียนในบึงแม่ลาน
ระหว่างค้นหาเจ้าแม่ตะเคียนมาประทับร่างทรง
เป็นรอบที่สามสื่อสารว่าจะขึ้นมาสามต้นนะ
เป็นพี่น้องกันชื่อว่าเจ้าแม่ขอมดำเจ้าแม่จันหอมและเจ้าแม่มณฑาทิพย์
สุดท้ายนักประดาน้ำค้นเจอต้นตะเคียนจริงว่าไป
ใช้รถไถเข้าไปช่วยลากขึ้นมา
แล้วก็ให้ชาวบ้านเป็นร้อยคนดึงหุ้ยเล่หุ้ยขึ้นมา

หลังจากนี้เขาบอกจะย้ายไปที่วัดนะคะ
ที่ใช้ลากต้นตะเคียนเอาก็ตามป้ายนั่นแหละเนาะ

นี่ฮะทะเบียนรถของรถไถนะฮะเออชาวบ้านก็ไปเจอกันเยอะนะในน้ำนะฮะ
ชาวบ้านเขาก็ไปร่วมพิธีขอโชคลาภกัน
ตะเคียนทองแม่ขันทองอายุสี่ร้อยสิบเก้าปี
แล้วก็แม่พิกุลมณีอายุ๑๕๐๐ปี
ไปขุดพบในแม่น้ำปิงที่บริเวณใกล้กับวัดเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาครับ
ร่างทรงทำพิธีประพรมน้ำมนต์
พลังบารมีแก่เจ้าแม่ตะเคียนทั้งสองต้น
ก่อนจะหยดเทียนลงในอ่างน้ำมนต์นะฮะ
ให้ชาวบ้านเขาก็ไปส่องดูที่อ่างน้ำมนต์กันนะ
แล้วก็มามีการเขียนลงบนกระดาษกันด้วย
ใครส่องไม่เห็นก็เขียนให้ดูเลยครับ
ในส่วนขันน้ำมนต์เขาก็เพ่งกันไปลองดูกัน
นี่ ร่างทรงก็บอกว่าใครเขียนไม่อ่านไม่ออกก็เขียนให้ดูเลยละกัน
อะไรแบบนี้นะฮะก็เป็นสีสันจากกำแพงเพชรนะครับ
ไปต่อค่ะไปอีสานกันหน่อยนะคะ
ที่วัดจูมศรีพัฒนารามอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ชาวบ้านแห่เดินทางไปที่นี่แล้วค่ะ

ทำให้ถนนภายในหมู่บ้านเนี่ยแน่นขนาดไปด้วยรถยนต์เห็นไหม
เมื่อวานนี้นะมีพิธีบายสีสู่ขวัญผูกข้อต่อแขนให้กับรูปปั้นพ่อจูมดอนน้อยโม่
ก่อตั้งบ้านจูมศรีแล้วก็เป็นคนที่พาชาวบ้านมาสร้างวัดแห่งนี้ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมฟังดีนะคะ
ชาวบ้านเล่าบอกว่าพ่อจูมเสียชีวิตเมื่อตอนท่านอายุเก้าสิบแปดปี
หลังจากนั้นชาวบ้านก็สร้างรูปปั้นพ่อจุ่มไว้ที่วัด
เป็นคู่บุญบารมีกับปู่ชีปะขาว
พร้อมกับมาไหว้ขอโชคลาภกันอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะคะ
งวดนี้ชาวบ้านบอกว่าทีเด็ดภูทรนครบานนี่แหละ
ทั้งสองตัวสามตัวมาครบเลยนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะเอาเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่
ไปร่วมพิธีขอโชคขอลาบพอได้เรื่องของเลขแล้วก็
ไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลยเห็นไหมเป็นแผงยาวเหยียดแบบนี้ค่ะ
งในป่าเลยนะเออเอา
ที่วัดสรรกู่บัวบก บ้านกวานสันติสุขในอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยา
ชาวบ้านไปขูดขูดรูปถูหาเลขจากเจ้าพ่อมะม่วงป่าอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปี
เอาดูความสูงหน่อยสูงมากแปดเมตร
เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะสองเมตรขนาดสามคนโอบโดยประมาณ
ชาวบ้านที่เขาไปไหว้เขาก็เอาดอกไม้ทูบเทียน
เอารูปปั้นพ่อปู่แม่ย่าพวงมาลัยเจ็ดสีผ้าเจ็ดสี
ไปวางไปผูกอะไรต่างเนี่ยนะคะขอโชคขอลาบกัน

มะม่วงป่าต้นนี้ยืนต้นตายอยู่ในทุ่งนาของชาวบ้าน
แล้วก็ถูกฟ้าผ่ามันก็เลยยืนต้นตายนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็เอามาไว้ที่วัดแห่งนี้

ปิดท้ายกันที่ อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์
ทำพิธีขอโชคขอลาบจากพญาบึ้งเขาบอกว่าทำเป็นครั้งที่สองแล้ว
วิธีขอก็คือเขียนตัวเลขนะเรียงลำดับสามชุดด้วยกันจากนั้นก็ม้วนม้วนม้วน
ลงไปในรู ชาวบ้านก็จะหาร่มแล้วก็นั่งพักผ่อน
รอว่าพญาบึ้งจะคาบม้วนกระดาษแล้วในนั้นมีอะไรเอามาไว้ข้างบน
อ่าเมื่อวานนี้ชาวบ้านนั่งรอไปค่ะอุ้ยอดทนมากหกชั่วโมง
จนถึงสามทุ่มพญาบึ้งก็ค่อยคาบม้วนกระดาษขึ้นมาหนึ่งใบ
เอามาวางไว้ปากรูและหลังจากนั้นก็ไม่ยอมขึ้นมาจากรูอีกเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าเลขนั้นมันคืออะไรก็ไม่ทราบนะพญาบึ้งให้มา